หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปร่วมแสดงความยินดีกับประตูแรกในนามทีมชาติไทยของเจ้าปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทอง
ที่ยิงได้เมื่อวานนี้นะครับในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีครับ
หนึ่งนาทีมีเฮ ร่วมฉลองวันเกิดปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองที่
พิ่งเปิดซิงยิงลูกแรกของตัวเองในนามทีมชาติ ย้อนดูช็อต
นั้นกันอีกที ลูกนี้สิโรจน์แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความ
ไหว ก่อนหวดลูกนี้แสกหน้าประตูพม่าเข้าไปอย่างสวยงาม แม่
หลังเกม แฟนบอลก็เข้ามาร่วมยินดีปรีดา ที่ศิโรตม์ซัด

อนๆก็อดไม่ได้ ที่จะแสดงความยินดีแบบนี้ Happy
Birthday นะปีโป้ และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ
นึงนาทีมีเฮร่วมชะลองวันเกิดปิโป้ซิโรจชัดทอบที่เพิ่งเปิดซิงค์ยิงลูกแรกของตัวเองในนามทีมชาติ

แม่หลังเกมแฟนบอลก็เข้ามาร่วมยินดีปรีดาที่สีโร่สัดประตูแรกให้ทีมชาติไทยได้แน่นอนว่าเพื่อนก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความยินดีแบบนี้